มันมีเหตุการณ์กระหน่ำยิงกันอย่างดุเดือดโหดร้ายเหลือเกินนะครับ
สพสถิงพระที่สงขลาเนี่ยไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าผู้ที่ถูกยิงนะฮะชื่อนายอรุณชูช่วยอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับถูกกระหน่ำยิงเนี่ยพลุนทั้งร่างนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่หกตำบลบ่อดานอำเภอสถิงพระนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมแล้วก็สิบเอ็ดมม.
รวมถึงปลอกกระสุนปืนลูกซองเนี่ยตกอยู่หลายสิบปลอกนะครับในที่เกิดเหตุ
คนร้ายยังใช้ปืนสิบเอ็ดมมแล้วก็รถจักรยานยนต์ของผู้ตายยังชิงปืนไปด้วยนะฮะ
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ไปด้วย ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักยี่สิบเมตรนะครับ
แต่คนร้ายที่ไปเนี่ยเอาจักรยานยนต์ของผู้ตายไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับตำรวจก็ไปเจอจักรยานยนต์ของนายอรุณผู้ตายที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อบตบ่อแดงห่างจากจุดเกิดเหตุ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร
แล้วก็ไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์สีขาวของคนร้ายเนี่ยพบว่าชื่อผู้ครอบครองก็คือสิบโทปรีชาจันทนะอายุหกสิบเอ็ดปี
ตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่สิบโทปรีชาเลยนะฮะ นี่ฮะ คนซ้ายนะครับ นี่คือผู้ก่อเหตุนะครับ
จากการสอบสวนพยานทำให้ทราบว่า นายอรุณผู้ตายกับสิบโทปรีชา
ทั้งคู่มีความขัดแย้งส่วนตัวกันมานานแล้ว เที่ยงเมื่อวานนี้ก่อนจะเกิดเหตุยิงกัน
วัวของหลานชายนายอรุณเข้าไปกินย่าในสวนของสิบโทปรีชาทำให้สิบโทปรีชาไม่พอใจ
ยิงวัวหลานชายนายอรุณจนตายนะฮะ ซึ่งตำรวจเนี่ยตอนนี้ก็ ติดตามตัวอยู่
แต่เห็นบอกว่าได้ตัวแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวจะตรวจสอบอีกทีตอนนี้ออกหมายจับแล้วนะครับ
ออกหมายจับแล้วนะฮะสำหรับสิบโทปรีชานะครับกำลังไล่ล่าติดตามตัวอยู่นะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับวันนี้ลงไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็นี่ฮะที่เจอศพผู้ตายนะครับพื้นที่เกิดเหตุตรงนั้นนะครับ
ยังมีปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอกนะฮะมีรอยเลือดนะฮะ
ที่เจ้าของบ้านเนี่ยที่เกิดเหตุได้จุดไฟเผาตามความเชื่อ
เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของนายอรุณผู้ตาย
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็คือในพรนะฮะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นพยานคนเดียวเลยนะฮะที่เห็นเหตุการณ์นี่คุณตาพรนะฮะ
คือพ่อเนี่ยก็บอกว่าจุดที่คนร้ายยิงนายอรุณเนี่ยนี่ตรงจุดแถวนี้
แล้วก็เล่าน้ำเสียงสั่นเคลือนะครับแกบอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่ม
ตะพรแกนั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านระหว่างนั้นนายอรุณผู้ตาย
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาในบ้านมาทักทายกันตามปกติ
ช่วงจอดรถจักรยานยนต์เข้ามาในบ้านที่มาทักทายกันอยู่เนี่ย
จอดรถแล้วยังไม่ทันก้าวลงจากรถเลย ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด
ไม่เห็นว่าใครยิงเพราะมันมืดนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยตะพรแกบอก
แกก็ต้องรีบหาที่หลบเหมือนกันหาที่กำบังเหมือนกัน
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงหลังเสียงปืนสงบลงเพราะว่ายิงซัดใส่กันเต็มที่เลยตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
มาดูอีกทีก็พบว่านายอรุณเนี่ยนอนนิ่งอยู่ข้างสารพระภูมิหน้าบ้านแล้ว
ส่วนจักรยานยนต์ของนายอรุณผู้ตายหายไปคาดว่าคนก่อเหตุเนี่ยคงจะขี่หนีไปด้วย
นี่แกเล่าไปเนี่ยโอ้โหเสียงสั่นเคลือน้ำตาซึมเลยนะฮะ
แกบอกมันน่ากลัวมากเมื่อคืนนี้
บอกด้วยว่าตัวแกกับนายอรุณเนี่ยสนิทสนมกันมายี่สิบกว่าปี
นายอรุณนี่เหมือนเป็นน้องชายแท้คนหนึ่ง
นิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตาที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใคร
พฤติกรรมของคนก่อเหตุถือว่าโหดร้ายเกินไป
ตายมาถึงว่า พี่บอลก็มาทุ่มวัวเดี๋ยว กันนี้บอกว่าเนี่ยก็มาทุ่มวัวพอเสร็จ
กล้องวงจรปิดมาสามตัวนะฮะ

แต่ตอนนี้ก็ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ขณะที่ขี่จักรยานยนต์หนีจากจุดเกิดเหตุ
ขี่ไปตรงนี้ สักหนึ่งกิโลเมตรขี่มาบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อบตบ่อแดง
จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินนะครับ ก่อนจะถูกนำไปจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
แล้วสิบโทปรีชาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คุณวิมลวันไปที่บ้านของสิบโทปรีชานะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตรได้เจอกับญาติญาตินะครับ
บอกว่าสิบโทปรีชาไม่กลับมาที่บ้านสองสามวันแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นตกใจมากนะ
หลานชายเนี่ยถูกโยงไปเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าคนตายอีกแล้ว
อันนี้ญาติเขาบอกนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยถูกจำคุกคดีฆ่าผู้บังคับบัญชา
สมัยรับราชการทหาร แล้วก็ต้องติดคุกออกมาจากเรือนจำเมื่อไม่นานมานี้
นี่มาฆ่าคนตายอีก ญาติญาติเลยฝากบอกสิบโทปรีชาผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยนะครับ
ถ้าเกิดถูกใส่ร้ายหรือคิดว่าไม่เป็นธรรมเนี่ย
ก็ขอให้ออกมามอบตัวเพื่อพิสูจน์ความจริงแต่ถ้าทำจริงก็ต้องรีบออกมามอบตัว
เพื่อยอมรับโทษยอมรับความผิดที่ก่อเอาไว้
เขาก็ เพิ่งพ้นพ้นโทษออกมาก็ได้ไม่กี่ปีที่ อืมอารมณ์ร้อนไหม
ก็ใช้ได้พอประมาณถ้าสมมุติว่าเขาทำจริงเนี่ยนะ
ก็ให้เขามามอบตัวแต่ผมก็ไม่รู้จะช่วยก็ยังไงนะ
ทำได้ทางดีที่สุดนะคือมอบตัว
ถ้าหากว่าจะไปเที่ยวหลบหนีอยู่มันก็ไม่มีความสุข
ส่วนร่างของนายอรุณนะครับวันนี้ครอบครัวรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใหม่บ่อดินนะครับ
ญาติเชื่อว่าปมก่อเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างนายอรุณผู้ตายกับสิบโทปรีชา
เพราะสิบโทปรีชาเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจ
เคยฆ่าคนตายมาก่อนนะฮะแล้วทีนี้ยังจับไม่ได้เนี่ย
เขาบอกเขาก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงนะครับ
เขาเป็นคนที่ว่า จะเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจอะ

คือทำอะไรถ้าว่านั่นไม่พอใจเขาจะนั่นอย่างเดียว
จะยิงเขาแค่ลูกเดียวเพราะเขาเคยติดตารางมาแล้ว
ออกมาแล้วประหารชีวิตมาก่อนแล้วก็ออก ออกมาถ้าเราจับผู้ร้ายไม่ได้มันใช่ไหม เราก็ต้องกลัวต้องหวาดระแวงจะทำอะไรสักนิดสักหน่อยมันก็ใช่ไหม นั่นแหละ กังวลใจ กังวลใจ
ตอนนี้ชุดสืบสวนสพสถิงพระแล้วก็ตำรวจภูทรสงขลานะครับ
กำลังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับคาดว่ายังกบดานอยู่ในพื้นที่นะฮะ